ส่วนข่าวนี้ไปที่จังหวัดชายภูมิคุณผู้ชมครับรถอีแตนชะลอ
แล้วกำลังจะยูเทิร์นคุณวรพร รถกระบะตามหลังมาครับ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอุบัติเหตุที่ที่เบิร์ตบอกไป
รถกระบะชนท้ายรถอีแตนฮะกล้องในจับภาพได้หลายมุมเลยนะครับ
กระบะพุ่งชนท้ายรถอีแตนเข้าอย่างจัง
เหตุเกิดบนถนนสายสองศูนย์หนึ่งครับ
สายชายภูมิศรีคิ้วบ้านโนนตะโก
ตะบนหนองบัวโคกอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิครับ
เหตุเกิดสักสิบโมงได้ของวันที่สิบหกสิงหาคม
หลังเกิดเหตุตำรวจไปกู้ภัยไปไปตรวจสอบนะครับ
พบผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนอนอยู่เกลื่อนถนนเลย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนนะครับ
ส่งโรงพยาบาลจตุรัสทั้งหมดอาการสาหัสครับ
แล้วก็พบร่างผู้เสียชีวิตอีกสามศพด้วยเป็นผู้หญิงทั้งหมด
นั่งมาในรถอีแตนคุณผู้ชมนะครับ
รถอีแตนนี่สีน้ำตาลนะทะเบียนจังหวัดนครราชศรีมา
ห่างไปที่ไหลทางไปเจอรถกระบะตู้ทึบนะครับ
เป็นรถส่งขนมอีซูซูสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานคร
มีนายจีรศักดิ์ครับเนี่ยโอ้โหหน้ายับเลย
นายจีรศักดิ์กล้าหารอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บด้วย
จากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า

ตอนชะลอนะครับจะยูเทิร์น

รถกระบะตู้ทึบมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายนะครับ
ทำให้ทุกคนกระเด็นออกจากตัวรถได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างที่เล่าไป
นายจิลศักดิ์คนขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการรักษาพยาบาลเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยขับรถมุ่งหน้าโคราชเนี่ยฮะพี่พี่คนนี้
นะครับจะไปโคราชระหว่างทางมีรถอีกคันขับตีคู่มาด้วยความเร็ว
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางลงเนินครับ
รถที่ตีคู่กันมาเนี่ยหักหลบทันแต่เขาหลบไม่ทันครับ
พอดีที่เขาบอกว่ามีรถตีคู่มา

ตำรวจสพหนองบัวโคกนะครับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นแล้วจะเชิญตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด
แล้วก็ต้องสอบถามอาการผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนนะครับ

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็จะประสานให้ญาติรับไป